คุณผู้ชมจากเรื่องนี้มาดูอีกปัญหาหนึ่งนะคะ
เป็นกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่เขาย้อยในจังหวัดเพชรบุรี
กรณีคนร้ายเนี่ยไปทำร้ายไปยิงหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตอยู่กลางถนนนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ล่าสุดทางด้านแม่ของผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นแฟนเก่าของสาว
แฟนสาวผู้ตายเนี่ยออกมาให้ปากคำว่าลูกชายเนี่ย
เป็นคนก่อเหตุยิงแล้วก็อยู่ระหว่างการเกลี้ยกล่อมมอบตัวนะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรี
เข้าไปตรวจสอบสภาพศพของนายสถาพรนัทคอนบุรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หลังถูกคนร้ายยิงบริเวณเชิงสะพานในหมู่บ้านกลาง
ตำบลหนองชุมพลอำเภอ เขาย้อย จังหวัด เพชรบุรี อาจจะทะเลาะกัน
เหตุการณ์เกิดเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
คาดการณ์ว่าคนร้ายอาจเป็นแฟนเก่าของแฟนสาวผู้ตายมาก่อเหตุ
นางสาวน้ำอ้อยยางสวาดเป็นแฟนสาวของนายสถาพร
ก็ยอมรับนะคะว่ารู้จักกับคนยิง
บางครั้งก็ปฏิเสธว่าไม่รู้จักกัน
แต่เธอยอมรับว่าคบหากับนายสถาพรมาได้เพียงสามเดือน
ก่อนจะมาพักอาศัยอยู่ด้วยกันที่ห้องเช่าใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
ที่ผ่านมาระหว่างคบกันก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่พอถามถึงแฟนเก่าเธอก็ไม่ตอบคำถามนี้ค่ะ
ขณะที่นางบุญล้อมโต๊ะทองซึ่งเป็นแม่ของนายนรงสิทธิ์โต๊ะทอง
อดีตแฟนสาวของนางสาวน้ำอ้อยก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่าตัวเองเนี่ยรู้จักกับนางสาวน้ำอ้อยเป็นอย่างดี เพราะว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันกับลูกชายมากว่าหนึ่งปี
ไม่ได้ที่นางสาวน้ำอ้อยจะไม่รู้จักกับลูกชาย โดยนางสาวน้ำอ้อยเนี่ยหายไปจากบ้านไม่กี่เดือนแล้วก็ไปมีแฟนใหม่
แต่ก็ยังแปลกใจว่าทำไมยังกลับมาหาลูกชายอยู่
เคยบอกไปแล้วว่าทำไม่ถูก
หลังเกิดเหตุลูกชายออกมายอมรับว่าไปยิงคนตายมา
ก็บอกให้ลูกเข้ามอบตัวนะคะ
เมียของลูกเนี่ยไปมีผัวใหม่ละ มันไม่ได้บอก มันบอกว่ามัน
ไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ได้ไปมีผัว หลังเกิดเหตุได้คุยกับลูกเราไหม คุย
เขาพูดเรื่องจริงหมดเลย
เขาก็บอกว่าแม่เขาอายุไม่ได้แล้วนะ

เขาบอกว่าเขายิงคนตายไปแล้ว
เขาบอกหมดเลยเฮ้ยถ้ามึงยิงคนตายอะ
มึงก็ต้องมอบตัว เออมึงจะไปไหนไม่นะ
แม่ก็บอกให้ลูกมอบตัว
ส่วนทางด้านของแม่ของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
ลูกชายมาอาศัยอยู่กับผู้หญิงคนนี้ได้เพียงสองเดือน
แล้วก็มีแฟนเก่าของผู้หญิง
มาตามหาลูกชายแต่ก็ไม่เจอ
พร้อมมาบอกว่าพ่อให้เวลาหนีออกไปภายในสิบวัน
เพราะว่าเขาอยากได้แฟนคืน
จนตัวเองก็บอกให้ลูกชายกลับไปอยู่บ้านนอกก่อน

จากนั้นลูกชายก็หลบไปเพิ่งจะกลับมาเมื่อวันที่หกพฤษภาคม
แล้วก็มาถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
ก็บอกว่าเตรียมขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ต้องหา
แม้คนร้ายประสานงานติดต่อกับตำรวจที่รู้จักกันขอเข้ามอบตัวแต่ว่าตำรวจไม่เชื่อนะคะจึงเร่งรัดออกหมายจับให้เร็วที่สุดพร้อมกับส่งชุดสืบ
ตามประกบในจุดต่างๆแล้วเพื่อเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ